ต่อกันที่คนนึงดีกว่าเกะกะเข้าไปทั่วไปป่วนเข้าไปทั่ว
ตอนอยู่ไทยรัฐก็เกะกะปวนไปทุกกอง
ล่าสุดออกไปข้างนอกไปแถวหมอ

ไปแถวหมอชิดมาช่องใกล้บ้านใกล้
กันพี่แจ๊กกะรีนไปมาค่ะ
ไปเจอกับพระเอกเข้มหัสวีมาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นวันที่ไปรับผ้ายันมาจากทีมนักแสดงสัจจะในชุมโจร
เผอิญเผอิญวันนั้นดวงดีเนาะไปเจอพระเอกสุดฮอตเข้มหัดสวี

ไปถามเขาใช่ไหมเรื่องปลาร้า

ค่ะเป็นธุรกิจใหม่นี่ซีลขวดมาแพ็คแกะกล่องมาจากโรงงานสดร้อนเลย
ว่าแล้วพี่แจ๊กเกอรีนยิงคำถามรัวเลย

ถามว่าไปไงมาไงถึงได้มาคิดแบบว่าปลาร้าแบบนี้
ี่ห้ออะไรคอนเซ็ปต์อะไรอะไรอย่างนี้
เห็นบอกว่าสูตรเด็ดนี่เขาคิดกันมาเองนะคุณผู้ชม

มีโซโลแกนว่าแซ่บตะโกนมันจะแซ่บแล้วมันจะตะโกนขนาดไหน

แซ่บตะโกนเนี่ยต้องออกเสียงแบบแซ่บ
ทำเองถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์เองลงทุนเองแล้วก็หาสูตรเอง
คือดาราเขามีปลาร้าเยอะมากของเราสู้คนอื่นได้ยังไงบ้างคะ

เข้มชอบทานส้มตำแบบไหนเผ็ดไหมคะหรือไงเอ่ย

เพิ่งมาถึงแล้วก็มาออกรายการพี่เนี่ย
จริงเพิ่งได้วันนี้ เปิดซิงไปเลยเหรอ?

สัมภาษณ์ สดๆร้อน ซิง อุ้ย ตกใจหมดเลยเชอรี่ ใช่นะคะ เป็นวักนานเป็น
นิดนึงจริงน้ำปลาร้าเนี่ยเข้มเขาเพิ่งแกะกล่องออกมาจากโรงงานวันนั้นพี่แจ๊คได้เจอวันแรกเลย ค่ะสโลแกนแซ่บตะโกนตกใจไหม แล้วคุณผู้ชมคือนักแสดงอยู่ ตะโกนแจ๊กกะลีนตกใจจริง
ห้องตกใจหันมาบอกโอ้เข้มเอาแบบนี้เลยเหรอ
แซ่บจริงนะคะแซ่บตะโกนก็หนุนน้องได้

นางก็ทำให้แบบพี่สาวกับคุณแม่เนี่ย

เขาฝากมาให้พี่แจ๊กกะลีนเปิดใส่ตำส้มตำไปหรือยัง?
ยังเลยนะคะเนี่ยรอแบบพร้อมกันสามคน